กลุ่มคุณครูสอนภาษาชาวต่างชาติค่ะ
ได้ร่วมใจกันแต่งชุดดำแสดงความอาลัย
แล้วก็ยังไปช่วยย้อมผ้าให้กับประชาชนที่กศนสิงห์บุรีค่ะ I only really found out today what the Thai King was doing and everything from working with all these great volunteers here and everything. I understand. เขาชื่น
ชมที่คนไทยเนี่ย รัก พระเจ้าอยู่หัวที่เป็น ที่เป็นพระรา
ชาที่ ยิ่งใหญ่และวิเศษที่สุด หนึ่งในครูสอนภาษาสี่คนนะคะ
เปิดเผยถึงความรู้สึกที่มีต่อในหลวงราชการที่เก้า
โดยทั้งสี่คนก็คือนางสาวลอร่าสเนเนลชาวอังกฤษ
นางสาวเจนาบิกชาวเยอรมนี
นางสาวแคโรไลน์ชานิเฟอร์ชาวเยอรมนี
นายคิม ฟาเวโร ชาวอเมริกัน
ทั้งหมดก็ร่วมกันแต่งชุดดำแสดงความอาลัย
และยังไปช่วยย้อมผ้าที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งทางกศนจังหวัดสิงห์บุรีจัดไว้เป็นสถานที่
รับบริการย้อมผ้าสีดำให้กับประชาชนทั่วไป
เพื่อให้ทุกคนมีเสื้อสีดำสวมใส่
ร่วมแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยให้บริการย้อมผ้าฟรีทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ครูชาวต่างชาติทั้งสี่คนกล่าวถึงคนไทยทั้งประเทศ
ที่แสดงความอาลัยในหลวงราชการที่ เก้า
โดยสรุปได้ว่าพระองค์ทรงทำสิ่งต่างๆมากมายให้แก่ประชาชนคนไทย
สิ่งที่เห็นในวันนี้ทำให้เข้าใจแล้วว่าทำไมชาวไทยจึงรักพระองค์มาก
ได้เห็นภาพทางโทรทัศน์ จึงเห็นว่าคนไทยทำด้วยใจไม่ได้มีการบังคับ
ทั้งสี่คนจึงรู้สึกยินดีที่ได้ไปช่วยย้อมผ้า เป็นการลดรายจ่ายให้กับประชาชน
และร่วมแต่งชุดดำร่วมแสดงความอาลัยต่อพระองค์ด้วยค่ะ